ว่าคดีของน้องจีน่าน่าจะมีความคืบหน้าเพราะว่าผลทางนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยจะออกวันนี้ออกวันนี้แปลว่าอะไรนอกจากอาผะใครบงการใครร่วมอุ้มเดี๋ยววันนี้จะมีความคืบหน้าแล้วนะฮะ ทางตำรวจเนี่ยแทบจะยกจังหวัดแทบจะยกภาคลงไปตรวจสอบเรื่องนี้ฮะมีชุดไหนบ้างล่ะตำรวจกองปราบตำรวจกองบังคับการปราบปราม ครับ
ชุดสืบของภูธรภาคห้าชุดสืบจังหวัดชุดสืบของแม่แตงเชียงใหม่คือได้อาผะมาคนเดียวและอาผะนับตั้งแต่วันที่เจอตัวน้องจีน่ากี่วันแล้ววะ หลายวันแล้วอาผะไม่เคยให้ปากคำตรงกันอืม
แม้แต่วันเดียวจริงแต่ไม่เป็นไร
งงคือตำรวจบอกจะเปลี่ยนชุดสืบมาหลายชุดแล้วนี่งงไปตามกัน
แต่ไม่เป็นไรอย่างที่บอกไว้ก็คือมีเรื่องของผลทางนิติวิทยาศาสตร์
ถ้าหากออกมาจะรู้ทันทีว่าใครมีส่วนเกี่ยวเนื่องเรื่องการเอาตัวน้องจีน่าหายไป
เพราะผลทางนิติวิทยาศาสตร์จะไม่มีการหลอกกัน
เบื้องต้นไม่น่าจะต่ำกว่าสามคนนะสามคนคือใคร
ผู้บงการผู้จ้างหวานผู้บงการแล้วก็ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการอุ้ม
แล้วอาผะเกี่ยวตรงไหนเรื่องนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติด
และขบวนการค้ามนุษย์ ขบวนการค้ามนุษย์คือต้นทางแต่อาผะเนี่ยเหมือนกับว่าประหนึ่งได้ยาเสพติดเป็นของรางวัลดังนั้นวันนี้รอติดตามมาแล้วนะฮะเพราะว่าผลทางนิติวิทยาศาสตร์จะออกมาคดีของน้องจีน่า อ๋อเหรอคะ
ด้วยสภาพที่ปกติเลยน้องปลอดภัยแต่คนร้ายจะต้องขยายผลต่อฮะ